มาดูเรื่องของปากท้องการสร้างอาชีพเสริมเพิ่มรายได้กันหน่อยนะคะ
กรมพัฒนาธุรกิจการค้าของกระทรวงพาณิชย์ค่ะ
ได้มีการคัดเลือกเฟรนชาย หกสิบสอง เฟรนชายด้วยกันนะคะ
เพื่อที่จะสร้างอาชีพให้กับคนที่มีรายได้น้อย
อย่างธุรกิจเครื่องดื่มเจาะกลุ่มตลาดวัยรุ่น
มีสูตรการชงที่มาตรฐานแล้วก็ไม่ซับซ้อน
ผู้มีรายได้น้อยสามารถเลือกประกอบอาชีพแบบนี้ได้ทันที

เมนูนมเหนียวที่มีความเข้มข้นคล้ายนมฮ็อกไกโด
ความพิเศษคือสามารถยืดได้เป็นนมสูตรเฉพาะ
เจาะกลุ่มลูกค้าเด็กและวัยรุ่น
ตัวชูโรงของร้านนมเหนียวปังปิ้ง
ที่เข้าร่วมโครงการแฟรนชายสร้างอาชีพ
เพื่อผู้มีรายได้น้อยของกระทรวงพาณิชย์
เพื่อให้ผู้มีรายได้น้อยได้เลือกซื้อนำไปประกอบอาชีพ
แฟนชายผู้มีรายได้น้อยเนี่ย

เราที่ผ่านมาเราจะเน้นผู้ที่ทำแฟรนไชส์นะคะ
กับผู้ที่สนผู้ที่เป็นเจ้าของแฟรนไชส์กับผู้ที่เป็นอยากจะมีแฟรนไชส์นะคะ
เราจับมาเชื่อมโยงกันเมื่อประมาณเดือนธันวาที่ผ่านมานะคะ
ก็มีผู้ตอบรับตอบสนองได้ดีนะคะ
แฟรนไชส์นมเหนียวปังปิ้ง
เน้นการออกแบบวิธีทำเครื่องดื่มที่ง่าย
มีสูตรมาตรฐานเหมาะกับคนที่ไม่เคยทำอะไรมาก่อน

เราเราออกแบบให้มีการบริหารจัดการที่ง่าย
แล้วก็ควบคุมควบคุม ได้ได้ง่ายค่ะ
คือด้วยด้วยส่วนตัวของวัตถุดิบเนี่ยก็คือจะไปเป็นผงอยู่แล้ว
แล้วก็ลูกค้าเนี่ยสามารถ mix ให้เป็นตัวนมเหนียวได้
ด้วยวิธีขั้นตอนที่ง่าย ๆเลย
ซึ่งออกมาแล้วเนี่ยรสชาติก็จะเหมือนกันทุกแก้ว
ไม่ว่าใครทำก็จะออกมา รสชาติเหมือนกัน
ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นความง่ายในการที่เราจะคุมมาตรฐานในเรื่องของรสชาติได้
แล้วก็ รวมถึง วัตถุดิบที่เรากำหนดว่าให้ใช้ของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าใช้ตามเนี่ยก็คือจะได้รสชาตินมเหนียวออกมาทุกแก้วเลย

นมเหนียวคือเมนูเครื่องดื่มที่มีรูปแบบของนมที่เหนียวข้น
สามารถทำเมนูได้หลากหลายทั้งเครื่องดื่มร้อนเย็นและปั่น
รวมถึงราดบนขนมปังกรอบมีให้เลือกอร่อยห้ารสชาติ
คือรสนม สตอเบอรี่ ชาเย็น ชาเขียว และช็อกโกแลต
ราคาย่อมเยาว์จับต้องได้อยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า บาท
ปัจจุบันแฟรนไชส์นมเหนียวปังปิ้ง มีจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด สาขากระจายอยู่ทั่วประเทศ
ละเก้าสิบอยู่ต่างจังหวัดอีกร้อยละสิบอยู่ในกรุงเทพมหานคร
โดยรูปแบบการลงทุนแบ่งเป็น สาม ชุด คือชุดเล็ก ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ซึ่งจะสามารถคืนทุนได้ภายในหนึ่งอาทิตย์เฉลี่ยอยู่ที่สองร้อยแก้ว
ชุดกลางราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และชุดใหญ่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
เจ้าของแฟรนไชส์นมเหนียวปังปิ้ง จะสวมบทเป็นพี่เลี้ยง ช่วยวางแผนธุรกิจ
และให้คำแนะนำกับผู้มีรายได้น้อย ทั้งเรื่องการทำเลที่ตั้ง
การบริหารจัดการหน้าร้านเรียนรู้สูตรการทำเครื่องดื่ม
และตรวจรสชาติโดยการจัดทีมสุ่มตรวจเพื่อรักษามาตรฐาน
ปัจจุบันมีผู้มีรายได้น้อยที่สนใจอยากจะลงทุนแฟรนไชส์นมเหนียวปังปิ้ง
ติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดแล้วร้อยละ
สำหรับแฟนชายที่ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการ
แฟนชายสร้างอาชีพเพื่อผู้มีรายได้น้อยของกระทรวงพาณิชย์
มีจำนวน หกสิบสอง แฟรนไชส์มีขนาดการลงทุนระหว่าง หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท
ส่วนแฟรนชายที่ได้รับความสนใจสูงสุด สาม อันดับแรก
คือแหม่มสาระเป๋าลาวาลูกชิ้นพิศนุโลกรามา
และกิมซุนหมูปิ้งประเทศไทยตามลำดับ
แฟรนชัยสร้างอาชีพเพื่อผู้มีรายได้น้อยของกระทรวงพาณิชย์
โอ้โหเห็นแล้วอยากจะเปิดกิจการเลยนมเหนียว
แล้วก็เหมาะกับหน้าร้อนแบบนี้นะเครื่องดื่มเย็นโอ้โหสดชื่น
นมปังด้วยอาชีพใหม่สำหรับผู้มีเวลาได้น้อยก็ลองดูนะครับ